หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับสภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลง
ที่ลอยอยู่ชั้นบนเนี่ยนะครับค่อยกดตัวจมตัวลงมาดังนั้น สองสาม วันนี้อากาศนั้นจึงดูเหมือนจะมีหมอกมีควันเยอะ
เป็นพิเศษและถ้าหากอากาศหนาวมาเต็มที่ก็จะกดหมอกลงสู่พื้นดินนะครับ
นั่นก็หมายความว่าฟ้าจะใสขึ้นนะครับและสิ่งสำคัญก็คือก่อนที่จะมีการแผลลงมา
มีการกดลงมาของอากาศเย็นเนี่ยนะครับช่วงแรกอากาศชื้นตอนนี้ได้ก่อตัวขึ้น
รวมกับความเย็นที่มีการกดลงมาก็จะทำให้เกิดฝนซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่จะช่วยล้างหมอกล้างควันต่าง
ที่ตอนนี้ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ดีเลยทีเดียวนะครับการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
ว่าแต่ละภาคแต่ละพื้นที่นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิมีการเกิดฝนมากน้อยแค่ไหนมาเริ่มต้นที่ภาคเหนือกันนะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงวันที่สิบเจ็ดนะครับ
พบว่าอากาศเนี่ยนะครับจะเย็นลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสครับต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ ครับ
สูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียตตามยอดดอยครับอยู่ที่ประมาณ ห้า องศาครับ
ส่วนอีสานครับจะเย็นตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนะครับ
แล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด อุณหภูมิพื้นราบเนี่ยนะครับ
จะลดต่ำลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบหก สูงสุด
อยู่ที่ประมาณสามสิบองศานะครับส่วนบนยอดภูต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบองศา
ส่วนภาคกลางครับช่วง สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ครับอากาศนั้นจะค่อยๆเย็นลงนะครับ
กับมีหมอกในตอนเช้านะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่สิบเก้าครับ
สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกครับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด นี้
อุณหภูมิต่ำสุดที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส
คลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับ
ช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด นะครับโอกาสการเกิดฝนเพิ่มขึ้นนะครับ
เป็นร้อยสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่คลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับโอกาสการเกิดฝนก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ
คลื่นเนี่ยนะครับสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับอากาศจะเย็นลงนะครับ
ช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด นี้ ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ครับ
สูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียสนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น
จากอากาศร้อนอบอ้าวมาอากาศเย็นแบบนี้
สุขภาพร่างกายถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องดูแลให้ดีเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะใครที่อยู่กรุงเทพต้องเจอฝุ่นเจอหมอกเจอควันแบบนี้นะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ